นาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ คุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย ฝนตก
ลากยาวตลอดทั้งวันนะคะเฉลี่ยร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะเกิดจากร่องมรสุมนั่นเอง
นะคะที่พาดผ่านประเทศไทยนอกจากนี้ยังเป็นอิทธิพลของพายุจำปา
ซึ่งถึงแม้ว่าพายุลูกนี้นะคะจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย
แต่ทำให้สปลาวค่ะมีฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำหลากนั่นเอง
ทำให้จะต้องระบายน้ำนะคะลงเขื่อนไซยบุรี
ซึ่งการระบายน้ำลงเขื่อนเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำโขงในประเทศไทยของเรา
เพิ่มสูงขึ้นอย่างฉับพลันค่ะ
ล่าสุดนะคะมีการเตือนเฝ้าระวัง เจ็ด จังหวัดริมแม่น้ำโขง
ที่ต้องระวังนะคะน้ำเพิ่มสูงขึ้นนั่นก็คือจังหวัดเลยน้องค่าย
บึงกาล นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ
ซึ่งตอนนี้พายุเจิมปากาก็ได้เริ่มอ่อนกำลังลงนะคะ
เคลื่อนตัวอยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ส่วนฝนหลังจากนี้นะคะ จะค่อยๆซาลงจะกลับมาตกหนักๆอีกครั้ง คือต้นเดือนหน้าค่ะ คุณผู้ชมยังมีพายุอีกลูกนะคะ ที่เราต้องจับตานั่นก็คือพายุยีนฟ้า
ตอนนี้พัดขึ้นฝั่งของประเทศจีนแล้วทางตะวันออกของจีนค่ะนี่คือภาพของพายุที่หอบนำฝนเข้ามาตกนะคะ
ในมณฑลเจอร์เจียงของประเทศจีนทำให้ต้องมีการยกเลิกเที่ยวบินนะคะไปแล้วกว่า
นอกจากนี้ค่ะยังต้องงดการเดินเรือขนส่งสินค้าบริเวณนครเซี่ยงไฮ้ด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ